ไปดูกรณีของน้าเขยนะฮะ

น่าจะประมาณนั้น คือไปก่อเหตุนะฮะทำให้เด็กสองเดือนเนี่ยเสียชีวิต แปดอะ

หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งตำรวจกู้ภัยเองก็มาช่วยกันตามหา
สุดท้ายแล้ว ถึงได้มาเจอนะครับว่า
น้องเนี่ย จมอยู่ใน น้ำที่ใต้ถุนบ้าน
เสียชีวิตนะฮะในลักษณะหัวปักลงไป

โมงแม่ไปดูลูกชายวัยสองเดือนไม่พบไปนอนอยู่กับยาย
ยายตื่นนอนไม่พบนะฮะ
ไปไหนละ อ่าเมื่อกี้ไปไหนแล้ว นี่
อืมใจเย็นนะ
ยายตื่นมาไปพบหลานชายในวัยสองเดือนนะครับ
ครอบครัวออกไปตามหาสอบถามเพื่อนบ้านต่างนานานะครับ

ไป นี่นะฮะ คือ
ก็ไปแจ้งความนะครับที่ปากเกร็ดตอนห้าโมงเย็นอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นสี่ทุ่มนะฮะทางฝั่งกู้ภัยก็มาช่วยกันดู
ก็ไปเจอเด็กวัยสองเดือนอยู่ใต้ถุนบ้านและจมอยู่ในน้ำ
เหมือนกับเป็นเป็นน้ำที่ที่มันเขาเรียกเป็นทางท้องร่องอะนะฮะเสียชีวิต
ทีนี้ตอนแรกเลยก็มีการไปสอบถามทางคนในบ้าน
อันดับแรกเลยแม่บอกว่าเป็นไปได้ที่จะมีคนอุ้มไปคนแถวนั้น
ก็ไปตามหากันปรากฏว่าไม่เจอนะครับแล้วสุดท้ายพอมาเจอตรงเนี้ยพอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีน้าเด็กเนี่ยนอนอยู่กับยายนะฮะ
แล้วแม่เนี่ยมีน้องสาวคนหนึ่ง น้องสาวเนี่ยมีผัว
น้องสาวอายุสิบห้านะ มีผัว อ่าก็คืออิด เนี่ยนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางฝั่งของ เด็ก วัยสองเดือนคนนี้นะฮะ
คือแกอึลาด แล้วปรากฏว่าอิดเนี่ยก็อุ้มเด็กเนี่ยเอาไปล้างก้น นะครับ
แล้วหลังจากนั้นอิตก็บอกอิดอะเอากลับมานอนที่นี่แล้วบนเตียงแล้ว

เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏ
ล่าสุดคือตำรวจเนี่ยเขาก็เรียกตัวทั้งหมดเนี่ยไปสอบปากคำ
ตำรวจสงสัยแค่คนเดียวเลยก็คืออิต

อันนี้คือวันที่เขาไปชี้เบาะแส
ว่าเนี่ยผมอุ้มมานะแล้วมาวางที่นี่นะอันนี้คือเมื่อวาน
ตอนนี้ยังสตออยู่ ยังสตออยู่ยังโกหกอยู่ นะฮะ อ่า อืม
หลังจากนั้นตำรวจเขาเรียกไปสอบ สุดท้ายอิดยอมรับสารภาพครับว่า
ผมเองนี่แหละเป็นคนที่อุ้มเด็กเนี่ยจะไปล้างก้น
แล้วทำเด็กเนี่ยหล่นพื้นพอทำหล่นพื้นเสร็จแล้วเด็กร้องไม่ยอมหยุด
ผมเองพยายามให้กินนมแล้วก็ไม่ยอมหยุดผมก็เลยโยนลง เอ้า
ท้องร่องเลย ใช่อย่างนั้นเลยอะดู แล้วตอนแรกบอกพลั้งมือ
คราวนี้โยนเลยอืมแล้วก็บอกว่าตอนโยนเด็กยังไม่ตายด้วยนะ
ใช่เด็กยังร้องอยู่ไง เนี่ย เนี่ย ลงในน้ำเนี่ยเขาจะเรียกอะไร เด็กยังร้องอยู่อะ แล้วเด็กไปตายใน เนี้ย
โก้ อืม เนี่ยนะฮะก็ เรียกว่าก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือเรื่องนี้นะครับ
โชติกาเสถียรนะฮะท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อย

คือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กยังร้องไห้ไม่หยุดเลย
ก็เลยโยนลงไป เนี่ย

เด็กสองเดือนยังไงเขาก็ร้องล่ะเด็ก สองเดือน น้อยอะ

เขาผลชนะสูตรออกมาว่าเด็กอะเพิ่งมาเสียชีวิตตอนตกนะฮะ
แสดงว่าตอนที่ทำหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ตาย ตอนเด็กหล่นยังไม่ตาย อืม
แต่จริงแล้วคือต้องบอกเลยว่าเด็กสองเดือนตอนแรกมันมีความสงสัย
ผมเชื่อว่าทุกคนก็สงสัยผมก็สงสัยตั้งแต่แรก
เด็กสองเดือนเนี่ยคือยายเนี่ยนอนอยู่บนเตียง
แล้วก็ที่บ้านเขาเนี่ยเขาเอาหากระเบื้องเนี่ยมาปิดมาปิดไอ้ตรงรูบ้านหมดแล้ว
คือต่อให้ไม่ปิดเนี่ยเด็กก็คานไปไม่ได้
เพราะเด็กสองเดือน เออยังไม่สามารถจะแบบพลิกตัวเองก็ไม่ได้ ยังไม่นี่เลย

แล้วอยู่ดีเนี่ยเด็กจะตกไปในท้องร่องได้ยังไง
ตกลงไปจากท้องร่องแล้วก็ตกไปอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
สองจริงแล้วเนี่ยเด็กสองเดือนเนี่ยถ้าคนที่มีลูกก็จะรู้ว่า
เวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาต้องเอาสำลีเนี่ยไปเช็ด ใช่ไหม อือ

เขาจะสำลีไปเช็ดเพราะเด็กเนี่ยเขายังไม่ได้กินข้าวกินเขากินแค่นม
เวลาเขาถ่ายมันก็จะเป็นเหลวอย่างเงี้ยก็ไปเช็ดเช็ดก้นเช็ดอะไรทำความสะอาดที่เตียงเนี่ย
แต่อันนี้อุ้มไปแล้วก็ไปทำหล่น
คือเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าอุ้มไม่เป็นมีสิทธิ์หล่นได้นะ
แต่ที่แน่คือพอหล่นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องไปเรียกแม่เขาหรือเรียกยายบอกว่า
ยายเนี่ยทำทำหลานหล่นไม่ยอมหยุดร้องเลยทำยังไงดีไปหาหมอดีไหม
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่คือไอ้โก้เนี่ยจับโยนลงน้ำเลย

คือเด็กแบบช่วงแบบจิ๋วมากเขายังควบคุมการถ่ายเขาไม่ได้อยู่แล้วโดยปกติ
ตอนแรกไม่ ยอมรับ นะ จนกระทั่งเมียวัยสิบห้าปีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นน้าของเด็กเนี่ยไม่ได้มีเด็กโต ด้วยอืม
ก็บอกว่าถ้ามึงไม่พูดกูจะเลิกกับมึงนะ

เออ เนี่ยฮะ สุดท้ายตำรวจก็ไปเค้นจนกระทั่งยอมรับ
เขาแบบเขาไม่ได้เป็นคนท้องมาเขาก็ไม่รู้ว่า เก้า อืม
เดือนกว่าจะท้องมามันลำบากขนาดไหนนะ
คนเป็นแม่แล้วคุณแบบสองเดือนคุณอดทนกับความร้องไห้แค่นี้ไม่ได้
แล้วคุณจับเขาโยนไปมันก็กลายเป็นแบบ

โอ้โหมันสุดๆเลยไอโก้เนี่ย ฟังไหม ฟังเสียงไอโก้หน่อยดิ อืม อะ ขอโทษเสียใจครับ ครับ ตอนที่เรา
ไปตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม มีอยู่ครับ มี มีอยู่ตอนโยนอะนะโก้น้องยังมี
อะไรอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไร

มันเกิดอารมณ์ยังไงครับโค้ชตอนนั้น ถ้ามีโอกาสจะไปขอขมาศพหลานไหม ไปนะ ไปครับ
หมวกกันน็อกไป อืมไม่ได้อายนะกลัวโดนถีบหน้า อะไร คุณทำไมคุณนี่นี่นี่นี่
นี่นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา